มาดูเรื่องนี้ค่ะคุณสืบสกุลดูท่ามันจะเป็นเรื่องใหญ่ขึ้นมาในวันนี้แหละ
เรื่องอะไรฮะ อ๋อ ใช่ ก็เรื่องของบ่อน บ่อนในกรุงเทพกลางเมืองมีไหมคะ
เขาบอก ไม่มีไม่มี อ่าแต่ทำไมมันเกิดเรื่องนี้ได้ มีไหม ครับ
แล้วคุณผู้ชมคะคอมเมนต์ในโซเชียลมันหนักหนาจริงๆที่ สำคัญ ครับ
มีหนึ่งในนักพนันบอกบ่อนนี้เขามีมาเป็นสิบปีแล้ว
นะแล้วอยู่ใกล้กับสอนอด้วยกล้องวงจรปิดจับภาพคนร้าย ครับ
ปปล้นบ่อนค่ะ
นี่แหละค่ะจังหวะเอ้คุณผู้ชมเห็นไหมเขาถือปืนเข้ามา ครับ
อ่านี่แหละผู้ชายเสื้อดำใส่หมวกสีส้มนะคะแล้วก็แขนมีรอยสักลาย
แล้วคนในบ่อนนะก็หมอบใต้โต๊ะนะฮะส่วนผู้ชายคนนี้ก็มาเอาเงินจากไอ้
ลิ้นชักที่เก็บเงินของโต๊ะการพนันโต๊ะนี้ ใช่ค่ะแล้วต้องบอกเลยว่า
คนที่กำลังอยู่ในบ่อนเนี่ยวิ่งหนีแตกฮือกันไปคนละทิศคนละทางอะนะคะ
เจ้าตัวก็ใส่หน้ากากอนามัยปิดบังใบหน้าด้วยถือปืนเข้ามา
เอาเงินในกล่องที่วางอยู่บนโต๊ะหนีไปเลยไม่ถึงหนึ่งนาทีในการก่อเหตุ ครับ
และแน่นอนว่าคุณผู้ชมคะเพจหลาดังๆเนี่ยในโซเชียล
เขาก็เอาเรื่องนี้มาแชร์ต่อกันอย่างเพจหนึ่งสายไหมต้องรอด
เขาบอกแบบนี้ว่าผู้ก่อเหตุชื่อว่าแม็กซ์
ควงปืนบุกปล้นกำถั่วขนาดใหญ่กลางกรุงหลังแฟลตดินแดง
วาดเงินสดไปเกือบสามแสนบาทเช้ามืดวันที่ยี่สิบสี่สิงหาคม
อันนี้ตามโพสต์นะ เขาบอกต่อว่าลือสนั่นมูลเหตุ
เล่นเสียนับล้านซ้ำถูกกาดคุมบ่อนมองข้าม
ไม่ยอมยกมือไหว้จนก่อเหตุ ความเห็นในโลกโซเชียลมาเต็มเลยค่ะ
หลายคนบอกนี่ต้องไปจับคนปล้นหรือว่าเจ้าของบ่อนกัน ก่อนเออ
จับอะไรกันก่อนดี เออ นั่นสิ หรือบางคนตั้งข้อสังเกต
บ่อนที่ไหนมีนี่ประเทศไทยไม่มีไม่มี เออ
บางคนแนะนำบอกแจ้งตำรวจสิถ้ามีการปล้นที่บ่อนน่ะ
แต่เขาจะแจ้งไหมล่ะ ค่ะทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเรา เออนั่นสิ
ไปดูกันหน่อยก็แล้วกันตกลงมันมีไม่มี บ่อนนี้ครับ
ไปที่ประชาสงเคราะห์ซอยแปดค่ะ คุณผู้ชมเชื่อไหม
คุณสืบสกุลห่างจากสอนอดินแดงหกร้อยห้าสิบเมตรค่ะ
มีไหมฮะบ่อนกลางกรุงเนี่ยมีไหม ก็ไม่รู้
ซึ่งเพจดังเนี่ยเขาบอกว่าคนที่ไปปล้นคือแม็กซ์อนุสาวรีย์ใช่ไหม
ทีมข่าวของเราก็เลยไปสอบถามเพื่อนของนายแม็กซ์
ที่ชื่อว่านายสำริทค่ะหรือว่าเสือดุสิต
เขาให้ข้อมูลแบบนี้ว่าเขาอะพูดคุยกับแม็กซ์แล้วนะ
เมื่อคืนยืนยันว่าเดี๋ยวแม็กซ์เนี่ยจะเข้ามอบตัว
แม็กก็ไปปล้นเขาเหมือนยอมรับล่ะค่ะ

ก็เกรงเรื่องของความปลอดภัยว่าจะไปมอบตัววันนี้
แล้วก็กลัวเรื่องอำนาจมืดที่สำคัญกลัวตาย
แม็กซ์นี่เขาได้ฉายาว่าแม็กซ์อนุสวรีนะ
ใช่แล้วตัวนายสำริทเนี่ยหรือว่านายเสือดุสิ
ที่เป็นเพื่อนของนายแม็กซ์เนี่ยบอกด้วยว่าแม็กซ์ยอมรับ
ทำไปไม่ได้คิดอะไรเพราะเสียพนันไปเยอะ
กลับเข้าไปโกรธแค้นแล้วตอนนี้เครียดมาก
ส่วนปืนที่ใช้ก่อเหตุก็ไม่ทราบนะคะว่าเป็นของเจ้าตัว
ว่าเป็นของใครคุยกันแค่นิดเดียวกับแม็ก
ส่วนใหญ่ก็เกลี้ยกล่อมบอกให้แม็กซ์เนี่ยเข้ามอบตัว
ส่วนตัวเขากับแม็กซ์เนี่ยไปรู้จักกันในคุก
ออกมาจากคุกก็ไปเจอกันตามสถานที่เที่ยวเนี่ยแหละค่ะ
ทีนี้หนึ่งคนที่น่าสนใจคุณผู้ชมคะ
คือทีมข่าวเราไปได้ข้อมูลจากชายคนนี้ชื่อว่าในเบิ้ม
ในเบิ้มเนี่ยเขาเป็นนักพนันนะคะแล้วเจ้าตัวบอกเลยว่า
เล่นพนันในบ่อนนี้มาห้าปีแล้วคุณ

ก็ในเบิ้มบอกแบบนี้คุณสืบสกุลว่า ครับ
เขาบอกว่าเขารู้มาว่าบ่อนนี้เปิดมาสิบปีแล้วอะ โอ้โห

มีตำรวจมาตรวจเป็นครั้งเป็นคราว
คนในพื้นที่รู้จักบ่อนนี้ในชื่อของเฮียเปี๊ยกตองแปด ครับ

อันนี้เป็นคำกล่าวอ้างของในเบิ้มนะคะคุณผู้ชม
ในเบิ้มบอกว่าบ่อนนี้เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
จะมีนักพนันเนี่ยมาเล่นไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยคนต่อวัน
มีรปภสองประตูเลยนะทางเข้าออกเนี่ย
ตอนแรกไม่ได้ตรวจค้นอะไรมากมายหรอกเปิดให้เข้าทุกคน
แต่ตอนหลังเหมือนกับจะยึดโทรศัพท์มือถือของนักพนันก่อนจะเข้า
แต่ไม่ได้มีการตรวจเรื่องของอาวุธ

เขาบอกว่าในอาคารนี้มันจะเป็นห้องโถงขนาดใหญ่
เขาจะแบ่งออกเป็นสี่โซนด้วยกัน

กำถั่วไฮโลเสือมังกรบาคาล่า
แล้วที่โต๊ะเนี่ยก็จะมีอุปกรณ์การพนัน
มีคอมพิวเตอร์สำหรับเล่นพนันออนไลน์อีกต่างหาก

บ่อนนี้เขาติดไอ้นั่นไว้หรือเปล่าคุณ
ยันติดยันอำพราง
ทำให้บ่อนล่องหนได้ตำรวจไม่เห็น

เอาอย่างนี้คุณผู้ชมลองฟังหนึ่งในนักพนันในเบิ้มดูค่ะ
บ่อนแบบนี้แล้วนะฮะเพราะเข้าไปเล่นในบ่อนแล้ว

เพราะว่าในเพจบิ๊กเกรียนเขาก็เขียนข้อความไว้แบบนี้นะครับ
บอกว่าคดีปล้นบ่อนในพื้นที่สนดินแดง
ก็ยังถือว่าเป็นความโชคดีของภูมิกับการสอนอดินแดงนะ
เปี๊ยกตองแปดเจ้าของบ่อนไม่แจ้งความดำเนินคดี
เพราะเข้าใจหัวอกของคนที่ปล้นที่เสียไปเยอะ
เพราะเข้าใจว่าโดนโกงก็เลยต้องป้นนี่แหละเป็นความโชคดี
สงสัยภูมิกับการของสนดินแดงเนี่ยไม่ต้องทำคดีนี้แล้ว

ต่างเขาประชดแล้วก็ทางคนในโซเชียลเขาประชดด้วยนะฮะ

ทางภูมิกับการสอนอดินแดงไม่เคยเห็นบ่อนนี้เลยเหรอ
ใช่แล้วรู้ไหมว่าแม้ว่าเกิดเจ้าของบ่อนเนี่ยเขาจะไม่ได้แจ้งความอะไรก็ตาม
แต่การมีบ่อนอยู่กลางเมืองแบบนี้มันส่งผลกระทบแน่นอนคุณผู้ชมคะ
ทีนี้เราไปดูกันหน่อยว่าทางด้านของผู้กำกับการสอนอดินแดงพันตำรวจเอกวัชรพลค่ะ
สุวนันทวงศ์ท่านเปิดเผยสั้นๆแบบนี้นะบอกว่ายังไม่ได้ทราบเรื่องดังกล่าวครับ
ขอเวลาไปตรวจสอบข้อเท็จจริงก่อนค่ะ เหรอฮะ
แล้วก็ต้องไปตรวจสอบบ่อนด้วยนะว่ามีจริงในพื้นที่นี้หรือเปล่านะฮะ
คุณผู้ชมฮะก็ต้องสะเทือนไปถึงวงการตำรวจนะฮะ
ตำรวจทั้งนครบานนะฮะบชนว่ายังไงทางผบตรว่ายังไงบ้าง
เกี่ยวกับเรื่องของคลิปปล้นบ่อนคลิปนี้นะครับ ค่ะ